มีคำถามเกี่ยวกับเรื่องของการแจ้งข้อหาต่อผู้ต้องหา
คือหลังจากที่มีการโฟนอินผู้ต้องหาเรียบร้อยแล้ว
พลตำรวจเอกสุวัสดิ์แจ้งยอดสุขรองพบตร.
ได้พูดถึงเรื่องของการแจ้งข้อหา
ดังนั้นนะครับเรื่องของการแจ้งข้อหาตอนที่ทางด้านของรองพบตรพูด
เหมือนจะเป็นการแจ้งคือสามข้อหาคือหนึ่งฆ่าผู้อื่นสองชิงทรัพย์และสามมีอาวุธปืน
แต่ทีมข่าวของเราสรุปให้คุณผู้ชมได้ทราบ
ว่าการแจ้งข้อหาหนักมีถึงแปดข้อหา
ดังนั้นครับช่วงนี้เราจะไปติดตามการรายงานจากทีมข่าวของเรา
ที่ยังคงปักหลักอยู่ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ทั้งเรื่องของการแถลงที่ผ่านมารวมถึงเรื่องของการแจ้งข้อหาด้วย
ติดตามการรายงานได้จากคุณจีรายุทธ์บุญชูนะครับ
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีของเรารายงานจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติ

ครับผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินำทีมชุดคลี่คลายคดี
นะครับตั้งโต๊ะแถลงข่าวเพื่อเปิดเผยถึงขั้นตอนในการดำเนินการนำไปสู่การจับกลุ่มคนร้ายได้นะครับ
ซึ่งในช่วงหนึ่งของการแถลงข่าวนะครับ
ทางผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินั้นได้ให้ทางผู้ต้องหานั้นโฟนอินเข้ามา
เปิดเผยถึงสาเหตุและแรงจูงใจในการก่อเหตุครั้งนี้ครับ
ผลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดาผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินำทีมเจ้าหน้าที่ตำรวจแถลงข่าวจับกุมนายประสิทธิชัยเขาแก้ว
ผู้ต้องหาคดีชิงทรัพย์ร้านทองในพื้นที่จังหวัดลบบุรีนะครับ
โดยเปิดเผยว่านับตั้งแต่เกิดเหตุนะครับ
ตำรวจได้มีการแบ่งทีมเจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนอย่างเป็นระบบรวมถึงต้องทำงานแข่งกับเวลาและต้องการจับกลุ่มที่ถูกต้องถูกตัว
โดยตำรวจนั้นได้รับเบาะแสที่สำคัญ
นำไปสู่การรวบรวมหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์และขออำนาจ
หมายสารอนุมัติหมายจับในวันที่ยี่สิบเอ็ดมกราคม
และได้วางแผนการจับกลุ่มในช่วงเช้าของเมื่อวานนี้นะครับ
โดยระหว่างการแถลงข่าวนะครับทางผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
โฟนอินกับผู้ต้องหาเพื่อเปิดทางให้สื่อมวลชน
ถามถึงแรงจูงใจในการก่อเหตุครั้งนี้นะครับทำให้ทราบว่า
มูลเหตุนั้นเกิดจากปัญหาส่วนตัวปัญหาทางบ้านและปัญหาทางด้านการเงินนะครับ
จึงได้คิดว่าจึงได้คิดการไว้ล่วงหน้าก่อนลงมือไว้แล้วสองวันนะครับ
กระทั่งวันเกิดเหตุก็ได้ใช้อาวุธปืนที่ติดลำกล้องเก็บเสียง
ยิงเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยของห้างเพื่อเปิดทางและให้คนที่อยู่ในห้างนั้นหวาดกลัวครับ
ส่วนกระแสข่าวที่บอกว่าตัวเองนั้นเป็นคนชอบความตื่นเต้นแปลกใหม่
หาความท้าทายในชีวิตนะครับอันนี้ไม่เป็นความจริงนะครับ
โดยตนเองอยากจะขอโทษและอยากจะกล่าวคำว่าเสียใจ
กับผู้เสียชีวิตทุกคนกับเรื่องที่ตนเองนั้นได้ก่อไว้ทั้งหมดแล้วครับ
แล้วก็ผู้ต้องหายังบอกอีกว่าถ้าหากว่ายังไม่ถูกจับตัวนะครับ
ก็ตั้งใจที่จะมอบตัวในวันที่ยี่สิบสี่มกราคมนี้อยู่แล้วนะครับ
จากต้องการปฏิบัติภารกิจที่โรงเรียนให้เสร็จก่อนนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ
ทางเจ้าหน้าที่ชุดคลี่คลายคดีย้ำว่าผลทางนิติวิทยาศาสตร์ที่นำไปสู่การจับกลุ่มตัวนายประสิทธิชัยนะครับ
มาจากดีเอนเอของอาวุธปืนและลำกล้องเก็บเสียงปืนนะครับ
ส่วนดีเอนเอที่มีการแชร์ต่อกันว่ามาจากเหงื่อนั้นไม่เป็นความจริงนะครับ
ทางนี้นะครับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนั้นมีการแจ้งแปดข้อหาให้กับนายประสิทธิชัยนะครับ
ได้แก่นะครับหนึ่งนะครับข้อหาฆ่าผู้อื่นเพื่อตระเตรียมหรือเพื่อความสะดวกในการกระทำผิดนะครับ
สองฆ่าผู้อื่นเพื่อเอาไว้ซึ่งผลประโยชน์ อันเกิดแก่การที่ตนเองได้กระทำผิดนะครับ
สามนะครับพยายามฆ่าผู้อื่นเพื่อตระเตรียมหรือเพื่อความสะดวกในการกระทำผิดอย่างอื่นนะครับ
สี่นะครับชิงทรัพย์โดยใช้อาวุธปืนและยานพาหนะเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
ห้า ยิงปืนในพื้นที่หมู่บ้านและชุมชนนะครับ หก พาอาวุธปืนไปในเมืองหมู่บ้านและที่สาธารณะนะครับ
นะครับมีอาวุธปืนที่นายทะเบียนไม่สามารถออกใบอนุญาตให้ได้นะครับ
และแปดนะครับมียุทธภัณฑ์ไว้ในการครอบครองโดยไม่รับอนุญาตนะครับ
ครับคุณผู้ชมครับสาเหตุที่นายประสิทธิชัยนะครับไม่ได้มาร่วมโต๊ะแถลงข่าวในครั้งนี้ด้วยนะครับ
เนื่องจากได้ขอใช้สิทธิ์ผู้ต้องหานะครับแล้วก็ตัวของนายประสิทธิชัยณตอนนี้นะครับ
ยังถูกสอบปากคำอยู่ที่ชั้นแปดของกองบังคับการปราบปรามนะครับแล้วก็มีรายงานว่า
ในช่วงเวลาประมาณสิบเจ็ดนาฬิกาของวันนี้นะครับจะมีการนำตัวนายประสิทธิชัยนั้น
ฝากขังที่สารอาญารัชดาครับและนี่คือความเคลื่อนไหวล่าสุดครับ
ผมจิรายุทธ์บุญชูข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติครับ